แค่เรื่องรถนะคะแค่เรื่องรถจอดไม่ขยับรถแค่นี้ค่ะถึงจะต้องใช้ปืนกันเลยเหรอฆ่ากันตายกันง่ายๆเลยเหรอ
แค้นที่น้องหนูตายอะ ยิงน้องหนูล้มไปเลยอะตั้งแต่ที่หนูยืนกันอยู่อะ ต่อหน้าต่อตาพวกหนูเลยยิงหัวเลยอะ
แค้นแค้นแค้นว่าเลี้ยงลูกมาอายุนิดเดียวมาตายให้ตายให้ตายแทนดีกว่า
หมดเข้าไปสักคนนะ

โทรไปโทรไปก็รับโทรศัพท์ไม่เป็นเล่นก็ไม่เป็น
ลูกรับบอกว่าน้องไอ้เบสโดนยิงตายรีบมา ใจจะขาดตาย
จะไปโรงพยาบาลกะจะไปหอมสักทีสองทีเขาไม่ให้เข้า

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นก่อนจะปีใหม่นะคะเกิดช่วงประมาณสักต้นเดือนธันวาคมนะคะที่ผ่านมาแล้วก็จริงๆเหตุการณ์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือว่ามีมีพยานซึ่งเป็นบุคคลในที่เกิดเหตุอยู่เยอะ
แล้วก็ยังมีกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุอยู่ชัดทีเดียวนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของความกังวลตอนนี้คือครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
ก็กังวลว่าคดีจะคืบหน้าไหมนะคะ
แล้วก็จะสามารถเอาผิดได้ตามข้อกล่าวหาซึ่งเป็นข้อกล่าวหานักหรือเปล่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนนี้เองมันก็มีการแจ้งความกันไปกันมา
เพราะว่าคือความชุลมุนตรงนั้นเนี่ยก็อาจทำให้มองได้ว่านะคะ
ฉันก็ใช้ภาษากฎหมายไม่ถูกอาจจะเข้าร่วมวิวาสไหม
มีการยั่วยุหรือเปล่าจะเป็นป้องกันตัวสำหรับคนก่อเหตุได้หรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจยิงให้ตายได้ไหมไม่ทราบเพราะเหล่านี้คือข้อต่อสู้ที่จะไปสู้กันแน่
ในส่วนของผู้ก่อเหตุอยู่ในคุกนะคะตอนนี้แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าความกังวลของทางฝั่งครอบครัวผู้ตายเนี่ยก็คือว่าคดีจะไปถึงขนาดไหน
เพราะว่า ข้อโต้แย้งของฝั่งผู้ก่อเหตุก็ ก็มีไม่น้อยพอสมควร
อาจจะอธิบายได้จากภาพก็ได้ วันนี้สี่ท่านที่จะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางครอบครัวได้ไปติดต่อทนายอนัญชัยไว้
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ติดตามในเพจของทนายอนัญชัยจะทราบว่าช่วงที่ผ่านมาทนายอนัญชัยไปบวชนะคะ
ก็เลยทำให้คดีก็ต้องรอระยะสักเล็กน้อยจนกระทั่งหลังปีใหม่เนี่ยก็กลับมาร้องเรียนกันอีกครั้ง
ว่าคดีจะเงียบหรือเปล่านะคะแน่นอนวันนี้ทนายอนัญชัยชายเดชนะคะ
ก็จะเป็นคนที่ทำคดีนี้ให้กับครอบครัวนี้นะคะคุณแม่สมบัติหอมจิตนะคะ
แล้วก็พี่สาวคือคุณอ้อยยอดเพชรแล้วก็อีกหนึ่งคนคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประสบเหตุ
แต่ว่าโชคดีรอดชีวิตมาได้นะคะคุณพิทักษ์หอมจิตหรือว่าแซ้งนะคะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนเพราะเราเพิ่งเจอกันนะสวัสดีครับ
คุณแม่คุณพี่นะคะแล้วก็ทุกคนครอบครัวท่านอื่นมาด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะมันเพิ่งผ่านไปเนอะนะแม่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวคดีต้องเดินหน้าต่อก่อนนะคะในรายการเราจะใช้ภาพนะคะแม่
ก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะมันจะใช้ภาพซ้ำไปซ้ำมามันเห็นหลายครั้งเนอะ
ค่ะคุณแม่สุขภาพเป็นยังไงก่อน
จะไปผ่าผ่าหัวเข่าเดินไม่ได้ไปเยี่ยมหลาน
อยากแล้วก็หกก็ล้มเดินไม่ได้สี่เดือนแล้วเขาเขามาปวดหัวใจ
เขาบอกหัวใจเต้นแรงก็ผ่าห้าสิบห้าสิบเขาบอกว่าเผลอเรือสามสิบด้วย
แล้วเขาไม่พาให้มาตรวจดูเป็นโรคหัวใจ

ตรวจเจอได้สองปีแล้วนะครับ

ไป กินยาเดือนเดือนละแปดร้อย กินยานอกระบบ

มีเบสอายุสี่สิบห้าเรามีเบสอะ

เดินเรือทรายเมื่อก่อนเดินเรือทราย
นี่พี่เขาก็ต้องช่วยกันเลี้ยงมา

กึ่งจะเป็นพี่กึ่งจะเป็นน้ากันได้เลยไหม?
อันนี้แซวกันเล่นเนอะใช่ไหมคะเพราะว่าทิ้งช่วงทิ้งช่วงนะคะ
เพราะฉะนั้นคือความรักจะไม่ใช่แค่น้อง
เหมือนเราเห็นเขาเลี้ยงเขามาช่วยแม่เลี้ยงเขามา

เพราะฉะนั้นพี่สาวก็จะมีความรู้สึกไม่ต่างจากแม่แหละ

เบนอะรักเขามากนะเขา
เขากินนมนะตั้งแต่เกิดมายังเข้าโรงเรียนเลย

ร้องไห้แต่เขาเป็นเด็กดีนะเขาไม่เคยไปเกเลใคร
ไม่เคยจะไปนู่นไปว่าใครเนี่ยมัน
เพื่อนจะไปสอบถามแถวบ้านนู้นได้เลย
แต่ว่าคนคนที่ยิงเนี่ย ไม่มีใครเอาเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะจริงเกิดมาระยะหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวให้ทนายอนัญชัยเล่าส่วนของคดีก่อน
คือว่าทนายอนัญชัยเนี่ยคือไปบวชอย่างที่ถ้าใครตามเพจจะทราบ
จะมีช่วงที่ก็เข้าสู่ทางธรรม ครับ

ทีนี้ออกมารอบนี้คือมันไม่น่าจะมีอะไรสะดุดไหมคะ
เพราะว่าพอคัดค้านการประกันตัวเขาก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
แล้วก็คดีไม่เห็นมีอะไรจะซับซ้อนเลยค่ะ
ทีแรกมันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ
แต่มันมีอยู่เหตุหนึ่งก็คือ
มันมีรายการหนึ่งไปเอาไปออก
แล้วก็พอไปดูเสร็จเนี่ยลักษณะการถามของเขาเนี่ย
มันเป็นลักษณะในการถามแบบถามค้านถามให้แตก
เราก็เราก็ดูอยู่ตอนนั้นเราก็เป็นพระอยู่นะ
เราก็ดูแล้วมันถามอย่างนี้มันไม่ได้ไง

แต่ว่าการถามเนี่ยมันต้องถามแบบกลาง

ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเขาเป็นผู้เสียหายใช่ไหม
และอย่างหนึ่งขณะที่ผมบวชเป็นพระเนี่ย
ตัวทางนี้เขาก็ไปหาผมที่วัด

ไม่ยังคือผมยังพูดอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้ถือเป็นพระอยู่
และอย่างหนึ่งมาหาผมวันที่สิบหก
พอดีวันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมก็จะไปปฏิบัติธรรมที่
ดอยสะเก็ดเชียงใหม่อยู่สิบวัน
ที่สำนักปฏิบัติธรรมตานังเลนัง ที่ดอยสะเก็ด
แล้วก็ผมก็บอกเออเดี๋ยวให้ผมออกมาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือลักษณะลักษณะที่กังวลที่ไปหาทนายเปี๊ยกเนี่ยนะคะ
คือคือคดีช้าหรือว่า

แต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะฮะ แต่อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกัน
เนอะคือเขาก็มีสิทธิ์จะให้ใครช่วยก็ได้เนอะใช่ไหมคะ มีแต่ว่า
และอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นทางนี้เขาเป็นคนยากจน

เขาให้เงินแม่ทุกวัน ให้เงิน

ขับวินแล้วให้เงินแม่ทุกวัน

กำลังเก็บตังค์เพื่อจะอุปสมบทด้วยนะครับ

น้องเขาก็ขับวินมอเตอร์ไซค
รับจ้างเอาเงินมาให้แม่ทุกเดือน

เนี่ยเขาเป็นคนมีฐานะ แล้ว เป็นคนใช้อาวุธปืนเป็น นะครับ
เป็นคนยิงปืน เป็นคนไปฝึกยิงปืนนะครับใช่ครับ คือดูจากประวัติเขา
มีมีเอกสารมีมีภาพวีดีโอมีอะไรเรียบร้อยเลยทุกอย่าง
คือคือสไตล์ผมต้องดูก่อนว่าของจริงหรือของปลอม
วินมอเตอร์ไซค์ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมีอาชีพค้าขายมีอาวุธปืนมีสุนัข
ซึ่งพิษบูเนี่ยมันก็เป็น สุนัขที่ค่อนข้างที่จะโหดและดุ
ใช่ไหมครับ ซึ่งทางนี้เขาก็กลัวว่าเอ่อ ใช่ค่ะ
กลัวจะไม่ได้ความเป็นธรรมนะครับเขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากผม
แต่แต่คดีถือว่ายังไม่ได้เรียกว่าช้าถูกไหมคะ ใช่ครับ
ไม่ไม่ถือว่าช้าคือวันที่แปดเนี่ย ยังไม่ได้ถือว่าช้า
ก็คืออีกสองวันเนี่ยนะผมก็จะไปที่สอนอท่าเรือไปขอพระภูมิกับ
แล้วจะเอาพยานบางปากเนี่ยไปด้วยนะครับ มีพยานประจักษ์พยานอีกสองสามปากครับ
ที่เอา ทีนี้ค่ะถ้าสมมุติเราเรากลับไปดูกล้องวงจรปิด
ซึ่งบันทึกภาพเอาไว้ซึ่งซึ่งมันเลยกลายทำถึงถึงบอกว่าทำไมคดีนี้มันไม่ได้มีความซับซ้อนนะคะ
เพราะว่าประจักษ์พยานคือคนที่ร่วมอยู่ในเหตุมีจำนวนมาก
แล้วก็มีจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้าตามข่าวก็คือเล่ากันง่าย
จริงแล้วมีความมีความบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นคือเพราะว่ามีการจอดรถขวางทางเข้าบ้านของผู้ก่อเหตุใช่ไหม
แต่อันนี้คือไม่ใช่รถของน้องหนูนะคะ อ่า
คือมีการจอดรถขวางทีนี้ ก็เลยเหมือนกับตะโกนบอกกันประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แต่เนื่องจากมีความบาดหมางกันมาเนี่ยดิฉันเข้าใจเอาว่าคือบรรยากาศตอนนั้นมันมันคงไม่เป็นมิตรกันอยู่แล้วอะใช่ไหมคะ
ทีนี้ให้พี่สาวเล่าเอาแบบละเอียดเลยพี่อ้อย
เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเกิดอะไรยังไงบ้าง
ตอนนั้นที่หนูลงมาช้าต้องตอนนี้เขาอยู่ ค่ะ

เขาถอยรถลงมาแต่ยังไม่ได้เข้า
เขาลงมาจากรถเขาก็ออกมาพูดถ้อยคำที่มันไม่สุภาพครับ

พอเขาถอยรถเขาลงมาพูดถ้อยจาที่มันไม่สุภาพใช่ไหม
เขาก็พูดแล้วเขาก็มองหน้าคนในบริเวณนั้นว่า
ทำไมไม่มีน้ำใจเลยไม่ถอยรถให้

มอเตอร์ไซค์ครับแต่ทางทางระแวกทางบ้านผมคือเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้ว
คือไม่ติดแล้วคือจะเป็นรถที่คนที่อยู่ชุมชนด้านบน
ใช่คนนี้เขาชอบล็อกคอ แต่เนี้ยเขาถอยมา
ใช่ ค่ะ ใช่ แต่เนี้ยเพื่อนผมเขาก็ลงมาขยับให้
พอขยับให้เสร็จเขาก็ถอยเข้าไปแล้วแล้วเหมือนเขาออกมาพูดอีก

เบสเขาเลยว่าเอ้า พี่ว่าใคร
แล้วเขาบอกไม่ได้ว่าอ้าวแล้วพี่มองหน้าผมทำไม
คือเป็นเขาก็เดินมาคุยกัน
ผมก็เดินมาห้ามน้องผมว่าอย่ามีเรื่องกันเลย
ว่าคนบ้านใกล้กันถ้ามีเรื่องกันเดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติด
แต่รู้ใช่ไหมว่าเขามีเรื่องกันอยู่แล้วเราต้องรู้สิ
คือใช่ผมรู้ครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ถูกกันกับเขาอยู่แล้ว
แต่ผมก็พยายามผลักน้องผมเข้าไป
ผมก็ดันน้องผมไปด้วยคำที่เขาพูดมาว่า
ผมพูดคำหยาบได้ไหมครับ
อาจจะมีกูมึงอาจจะมีคำว่ากูมึงนิดนึง
เขาพูดอย่างนี้น้องผมก็เลยพูดว่า

ถ้าทำผมไม่ตายพี่ก็ตายเขาก็พูดอย่างนี้ครับ

คือตรงนั้นที่ที่นัวกันอยู่เนี่ยคือ
อย่าหาว่าถามแบบแบ่งคนเป็นกลุ่มนะ
แต่ว่ามีฝั่งเขาฝั่งเราเนี่ยจำนวนแค่ไหนเป็นยังไงบ้างคะ
คือจะพูดว่าฝั่งเขาฝั่งทางบ้านผมคือ
ลงมาจากบ้านของฝั่งเขาอาจจะมีสองคน

ของผมก็จะเป็นญาติพี่น้องนี่แหละ

เล่นกันทุกวันช่วงประมาณนั้นค่ะ

ตกลงแล้วคนที่ยิงเขาเข้าใจไหม
ว่ารถที่ขวางทางเข้าบ้านเขาไม่ใช่รถของ

ไม่ใช่รถของแซงไม่ใช่รถของกลุ่มทางเรา

แล้วทำไมมันมีเรื่องกันได้อะคะ
ที่มีเรื่องเขาว่าเขาแบบ
จะพูดยังไงเขาหาว่าพวกผมไม่มีน้ำใจ
แล้วถ้อยคำที่เขาพูดมาแบบโห

คือไม่ใช่ไม่ใช่รถไม่ใช่รถตัวเองแต่ก็ขยับให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ใช่คือเขาจะพูดอย่างนั้นแต่คือเขาพูดคำหยาบไง

ผมกล้าพูดเลยผมขยับให้แต่เขา แล้วจริงมันเป็นรถใคร

แล้วปกติเขาก็จอดรถขวางประตูบ้านกันอย่างนี้ได้เหรอ?
เขาก็จะจอดแต่เขาเขาจะรู้เวลาว่าถ้ารถบีบแต่เนี่ยเขาก็จะมาขยับกัน

แต่คนนั้นคือเขาอยู่ด้านในเลย

จังหวะวันนั้นคือบีบแล้วไม่มีใครมาเหรอ
หรือว่าไม่ทันได้รู้หรอกว่าเจ้าของรถมาหรือเปล่าเลย
เพราะวันนั้นเขามาดึกเนอะ ใช่เขาเขาก็อยู่ข้างใน
แต่เขาแบบอยู่ข้างในลึกไงเขาก็ไม่ได้ยินเสียงแต้อยู่แล้ว
จังหวะว่าผมก็นึกว่ามันพ้นไง
ตูดมันอาจจะเกยมานิดนึงตูดรถ

เพราะว่าถ้าเขาพูดดีสักหน่อยนึง
ผมก็เดินไปขยับให้นะถึงผมไม่ถูกกันกับเขา
แต่คือเขาพูดมาแบบโหไม่น่าฟังเลย
คืออย่างนี้นะคะคือคือเนื่องจากอย่างนี้

แต่ทีนี้ไอ้ข้อมูลที่ว่านี้มันจะมีผลต่อการสู้คดีแน่
ยั่วยุไหมไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องป้องกันตัวไหม
ก็ตั้งใจเข้าร่วมทะเลาะกันวิวาส

แล้วก็ตั้งใจจะทะเลาะกันจะซัดกันอยู่แล้ว

ทีนี้พี่ถามกลับไปดูวีดีโอเมื่อสักครู่นี้ใหม่นะคะ
คือว่าตอนที่พูดกันแล้ว
คือทางฝั่งเราบอกว่าเรารู้สึกว่าเขาพูดกับเราไม่ดี
ตอนที่เราพูดกลับกับเขาเราก็มีอารมณ์หรือเปล่า
มันเหมือนคนแบบใส่กันไหมคะแซง

แต่คือว่าเขาพูดทิ้งทวนมาก่อนครับ
เพราะผมผลักน้องผมจะขึ้นบ้านแล้วไง

ใช่ค่ะมีคดีกันอยู่แล้วเยอะไหมคะพี่อ้อย
ก็ประมาณสามสี่เรื่องค่ะ แต่
แจ้งความมานะ ส่วนใหญ่ๆจะเป็นเรื่องหมา เรื่องหมามากกว่า สุนัข

หลุดออกมาเข้ามาในบ้านหนู

ตัวผมเอง ก็เคยโดน กัดครั้ง หนึ่งเย็บตั้งหลายเข็ม

แล้วผมอะไปดึงหมาแล้วแย่งหมามันกัดหมาผมเนี่ย
มันก็มีแผลอยู่ตรงนี้ผมโดนงับมือไง

ทีนี้พอตอนวันเกิดเหตุที่แซ้งบอกว่าเขามีลูกด้วย

ลูกหนูยังลงตามหนูมาเลยหนูก็ไม่รู้เรื่อง
ลูกหนูอุดหูอยู่ข้างหลัง เก้าขวบเองลูกหนูอยู่ข้างหลัง ลูกเขาอยู่อยู่ข้างหลังคนยิงเลยครับ
แต่ตรงนี้ยังไม่มีนั่นน่ะลูกหนูอยู่
เขาอยู่หน้ารถเนี่ยซ้ายมือ คือจังหวะตอนที่ เอ่อตอนที่เบส โดนยิงเนี่ยคือเบสเดินเข้าหา ใช่ครับคือคือเขาก็เดินเดินเดินเข้ามาครับบอกพี่จะเอาไงกับผมแล้วเขา
ก็ปืนชี้หน้าอืมใช่เขา จังหวะตอนเกิดเหตุนะคะเขาขู่เรื่องปืนก่อนไหม

ตอนจังหวะที่เขาชักกับตอนที่เบสก้าวเข้าไปหาเขา

แล้วอันนี้เราก็ต้องถามให้ความเป็นธรรมทางเขาด้วยนะ
เพราะว่ายังไงมันอยู่ในบันทึกของกล้องอยู่แล้วนะคะ

ตอนที่จังหวะเบสที่สาวเท้าเข้าไปเนี่ย
เราพอจะบอกได้ไหมแสงว่าตอนนั้นคือเบส
เบสก็จะเข้าไปเหมือนกับแบบ
ก็พร้อมเข้าไปมีเรื่องไหมหรือว่าเบสเข้าไปยังไง
คือเข้าไปคือเขาหันหน้าไปคือเขาถามว่า

แต่ว่าตอนที่เขาพูดก็คือพูดด้วยคำรุนแรงนะใช่ไหมคะ

พี่อ้อยอันนี้ถามตอนที่แบบสองบ้านมีเรื่องกัน
เวลามีเรื่องกันเนี่ยคือ
คนยิงกับเบสเนี่ยเคยมีเรื่องกันส่วนตัวเองไหม

ไม่ค่ะมีแค่ทะเลาะกับเรื่องน้องชายหนูอีกคนนึง

คือเบสเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับคนยิงเลย

มองหน้ากันมีปัญหาเคยตะโกนใส่กันไม่เคย

แต่สองบ้านมีเรื่องเรื่องหมากัดคนใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิด
อย่างที่บอกคือสิ่งที่ต้องถามคือว่า
ตกลงแล้วเนี่ยพอสู้คดี
ภาพที่ออกคำอธิบายของสองฝั่งเนี่ย

ว่าก็ว่านะคะคือในแง่ของความเสียหายเนี่ย
ก็เสียหายกันคนละแบบแน่นอนที่เขาเสียหายมาก

ในขณะที่อีกบ้านหนึ่งก็เหมือนเสียอนาคตไปเลยเหมือนกันนะคะ

แต่ประเด็นคือเมื่อต้องสู้คดีกันแล้ว
ข้อเท็จจริงที่เอามาสู้แค่ไหนสักครู่ค่ะ

กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกไปค่ะทนายอนัญชัย
คืออย่างเราอย่างนี้เราดูภาพข่าว

แต่ทีนี้เวลาสู้คดีคงสู้กันคือยิบตาแน่

คืออาจจะมองก้ำกึ่งได้ใช่ไหมคะ
คือทางผู้ก่อเหตุคือแน่นอนนะคะ

มันไม่มีใครสามารถจะตัดสินด้วยการฆ่าเขาได้
แต่ทีนี้ข้อต่อสู้เขามันอาจจะหนักเป็นเบาได้ไหม
ว่าเขาเรียกอะไรร่วมวิวาสหรือยังไงคะ?
หรือเหมือนกับป้องกันตัวเอาเดินเข้าหาเขาก่อนนี่
อย่างนี้ได้ไหมคะ อย่างนี้ครับ คดีนี้เนี่ย
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งไม่เคยใช้อาวุธปืน
หรือไม่ได้ซ้อมยิงปืน ก็เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมครับ
แต่บังเอิญว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการใช้อาวุธปืน
เขาซ้อมยิงปืน นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ปืนเขามีความชำนาญเชี่ยวชาญมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนเราเนี่ย ใช้อาวุธปืนเป็น กับใช้ปืนได้นี่
คนละอย่าง เป็นในที่นี้คือหมายความว่า เวลาอาวุธปืนที่ใช้ออกมาเนี่ย
จะยิงเนี่ยเราต้องใช้วิจารณญาณ จะยิงใครสักยิงอะไรสักอย่างเนี่ย
ชักมาต้องยิงนะถ้าไม่ชักก็ไม่ต้องยิงใช่ไหมครับและอย่างหนึ่งอะ
อาวุธปืนเนี่ยเป็นอาวุธที่ร้ายแรง เมื่อชักออกมาแล้วเนี่ย
มันต้อง ยิงยิงแล้วต้องยิงให้ตายนะฮะ แล้วไอ้จุดสามแปดอะ
ที่เขายิงเนี่ย ในปสี่เนี่ยมันจะเขียนไว้เลยว่าใช้เพื่อป้องกันตัว
และป้องกันทรัพย์สินของตนเอง ใช่ครับป สี่ อันนี้คือหนังสืออนุญาตเวลา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาไว้ป้องกันตัวเขาป้องกันทรัพย์สิน
ไม่ใช่เอามาใช้เพื่อที่จะ ไปเบ่งหรือใช้เป็นอิทธิพล
เพราะฉะนั้นการใช้ปืนเนี่ยต้องใช้อย่างเป็นผู้มีวิจารณญาณ
ไม่ใช้อย่างอันตภัณฑ์ ถูกไหมครับ การที่คุณมีอาวุธปืนก็ดี
แล้วคุณเนี่ยไป ไปซ้อมยิงปืนก็ดีแล้วคุณไป action
ว่าคุณใช้ปืนเป็นแล้วเนี่ยแล้วคุณไปให้สาธารณชนในชุมชนทั้งหลายเนี่ย
รู้ว่าคุณมีอาวุธปืนเนี่ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเป็นผู้มี วิจารณญาณในการใช้ปืน
แต่ถือว่าเป็นคน ใช้ปืนอย่างอันตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณมี
คุณใช้คุณเรียนเนี่ยนะคนเรียนเนี่ยเรียนเพื่อรู้นะรู้เพื่อใช้ให้เป็น ครับ
มันมีผลต่อคดีคดีอะไรเพราะว่าอย่างเช่นภาพนี้ครับถ้าเราเห็นเนี่ย นะครับภาพนี้
เวลาเขายิงเป้านี่นะครับมันจะมีตอตอตัวตอตัวตอตัวตอนี่คือจุดตายนะ
ตัวพอนี่คือพิการ เขารู้ คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาผมจะไม่เอาป้าย
ป้ายยิงปืนมาให้ดูเขายิงจุดท้ายทอยคือจุดตายเขายิงจุดท้องคือจุดตาย
เพราะฉะนั้น เมื่อคุณเป็นคนใช้อาวุธปืนเป็น ซ้อมยิงปืนเป็นคุณยิงจุดตายเขาหมดเลย
ถามว่าคุณใช้อาวุธปืนเนี่ยเพื่อป้องกันตัวได้เหรอ บันดาลโทษะได้เลย
อย่างหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแค่ คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่มีอาวุธปืนเป็นอาวุธไม่มีมีดเลยนะ
วันเกิดเหตุเขาไม่มีอะไรเขามีแต่ คือ มือสองข้างกับเท้าเพราะฉะนั้น ปืนต่อปืนมีดต่อมีด
เท้าต่อเท้ามือต่อมือคือต้องสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ

ผมดูรายการช่องหนึ่งเนี่ยพยายามออกในแนวที่ว่าป้องกันตัวนะครับ
ซึ่งป้องกันตัวก็ดีบันดาลโทษะก็ดีเนี่ยนะฮะ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเอาอาวุธปืนมาเนี่ยผมจะไม่พูดเลย
แต่คุณเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนเป็นซ้อมยิงปืน ลงในโพสต์ลงในอะไรทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นการใช้ปืนของคุณเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวัง
ยิ่งกว่าบุคคลปกติอย่างเราเราอ่าเพราะฉะนั้นการสู้คดีเนี่ยมันจึงสำคัญนะครับ เรียนถามทนายนันชัยแบบถามถามลองถามค้านนะคะ ว่า เรื่องของการป้องกันต ว่า
เขาจะหยิบขึ้นมาเนี่ยคือว่าลักษณะเหตุเนี่ยคือเหมือนกับตัวเบสเนี่ยตัวผู้ตายนะคะก็ก็เข้าหาเขาอะมันเป็นมันมันจะเข้าป้องกันตัวได้ไหมคะ เออไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ภัยอันตรายเนี่ยต้องใกล้จะถึง
หรือถึงตัวถึงจะอ้างป้องกันได้แล้วเบสเข้าไปเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยนะ
ดิฉันลองถามค้านต่อนะแต่เขาไม่รู้นี่ชุลมุนชุลมุนไม่รู้หรอก
ใครมีไม่มีเขาเขามองมาหรือเปล่า เขาเห็นอยู่แล้วตัวต่อตัว
มันมีแสงอยู่อะไรเรียบร้อยแล้วเขาเห็นแล้ว อ่าถามค้านต่อแต่ระยะมันใกล้
แล้วลูกลูกเขาก็อยู่แถวนั้นบ้านเขาอยู่แถวนั้นเขาคือมันอาจจะเร็วมาก
เขาจำเป็นต้องป้องกันตัวอันนี้มันจะสู้กันได้ไหมเรื่องป้องกันตัวค่ะ
คืออย่างนี้ครับพอมีเรื่องปุ๊บเนี่ยเขาเดินไปข้างหลังนะไปเอาอาวุธปืนออกมา
การปรากฏปุ๊บต้องทันทีทันใด แต่เขาไปเอาอาวุธปืนข้างหลัง นะฮะซึ่งภรรยากับลูกอยู่ด้วย
ซึ่งทางนี้เขาเข้าใจว่า ทางภรรยาหรือลูกเนี่ย ให้ไปเอาอาวุธปืนมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาไปกลับไปเอาอาวุธปืนมาแล้วยิงเนี่ย
ทางที่เขาเล่ามาเนี่ยนะครับมันจึงใช้ป้องกันไม่ได้ไงแสดงคุณไปเอาอาวุธปืนมาแล้ว
งั้นขอแทรกตรงนี้โดยการถามแซงค่ะคือตอนนั้นเราเราเห็นปืนคือเหน็บไว้
เหน็บไว้อยู่แล้วหรือควักมาจากไหนไม่รู้หรือยังไง
เฉยเขาก็ควักมาเลยครับผมก็ยังงงอยู่เลยว่าตอนแรกคุยกันผมก็ไม่เห็นปืนเขานะครับ เราเห็นจังหวะ
เห็นจังหวะตอนก่อนที่จะตั้งปืนขึ้นมาเพื่อยิงไหมคะว่ามันมาจากไหน

มันมีจังหวะหน่วงไหมว่าเขาเดินไปตรงอื่นเขาบอกยังไงคะ
เขาเดินไปตรงรถเขาครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไปทำอะไรแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกทีหนึ่ง
ตอนที่เราเห็นจังหวะนั้นเนี่ยก่อนเขาเดินไปเขามีพูดหรือตะโกนหรืออะไรก่อนไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้พูดครับ
ตอนที่เดินไปเนี่ยตอนที่ตอนที่มีคุยกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เขายังไม่มีอาวุธปืนนะ

กลับมาครับแล้ว แล้วเขาก็มาพูด ยิงเลย

ก็เลยสังหรณ์ใจว่าทำไมเขาไม่ยิงตั้งแต่แรก
คือจังหวะตอนนั้นเนี่ยคือเบสผู้ตายนะคะก็คือเข้าใกล้เขามากขึ้นแล้วด้วยหรือเปล่าจังหวะที่เขา ยิงปืนออกก็คือเขาก็
เขาก็เถียงกันห่างกันอย่างนี้ค่ะเขาก็เถียงกันอย่างนี้เถียงกันไปเถียงกันมา

ข้างรถเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับมาสักพักหนึ่งเขาก็เถียงกันอีกเขาก็ยิงปั้งเลย
ตอนที่เขาเดินกลับมาเองเห็นจังหวะเขาชักปืนหรือล้วง

แล้วตอนที่เขาเดินไปตอนนั้นมันห่างกันนานไหมคะไป

ไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะก็งงกันอยู่เอ๊ะหายไปไหน
ไม่ใช่ไม่มีจังหวะขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้หน่วงไว้ขนาดนั้นใช่ไหม

ทีนี้ในส่วนของปืนเองเนี่ยนะคะ
ก่อนที่มันจะมีจังหวะที่เขาหายไปแล้วกลับมาใหม่แล้วถึงจะยิงเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเขามีพูดถึงปืนไหม

ตอนนั้นเนี่ยนะคะคือเอานะจังหวะก่อนเกิดเหตุการณ์ยิงนะคะแซ้ง
ที่พอจะบอกได้คือทางเขามีกี่คน

ทางเราเนี่ยมีการมีการแบบเหมือนกับเพื่อนมาเริ่มได้ยินเสียงคนมาช่วยมามุงเนี่ยมีเยอะขึ้นไหม
ค่อยเดินออกมาแต่ตอนแรกผมมาอยู่กับเขาก่อนสองคนแล้ว
พี่สาวก็ค่อยเดินลงมาทีละคนเพราะ ได้ยินเสียงมีน้อง

บอกว่าน้องมีเรื่องหนูก็เลยวิ่งลงมาแล้วลูกหนูก็ตามลงมาด้วย
หนูก็ไม่รู้ก็ตามลงมาหนูก็บอกหนูก็ดึงน้องหนูว่าไปเถอะขึ้นบ้านเถอะอย่าไม่มีเรื่องเขาเลย

ตอนระหว่างนั้นเนี่ยนะคะตอนที่โตเถียงกันอยู่เนี่ย
ทางภรรยาได้ห้ามหรือทางภรรยาเขาได้ยังไงบ้างคะ

กันอยู่หนูก็เลยไม่ได้ฟังตรงนั้นค่ะ
ทีนี้ค่ะทนายอนัญชัยดิฉันยังยังคงอยู่ว่าถ้า

แต่เรื่องป้องป้องกันตัวเนี่ยเอ่อ
ทนายนาชัยบอกว่ามันมีทั้งประวัติที่เขาก็โชว์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัว

คำถามคือจังหวะพอมันเกิดเหตุจริงต่อให้คนใช้ปืนเป็นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าการตัดสินใจตอนนั้นมันมันอาจจะถูกอ้างในการสู้คดีได้ไหมว่า ลูกเมียผมอยู่ตรงนั้นอะ ลูกเมียผมอยู่ตรงนั้นผมผมก็ไม่รู้แล้วอะตอนนั้นคือ ไม่ได้
เขาให้ได้ต้องหยุดเขาให้ได้ อย่างนี้ได้ไหม เอ่อ คือภัยมันไม่ถึงไง
คือคนจะอ้างป้องกันได้เนี่ยภัยต้องใกล้จะถึงตัว
แล้วมีเหตุบันดาลโทสะใช่ไหมครับ

คุณไป ให้เขาย้าย

เขาก็เลย พูดตอบโต้มาแสดงว่าคุณเป็นคนก่อเหตุก่อนใช่ไหม
ส่วนเรื่องป้องกันเนี่ย ภัยมันต้องเห็นว่า
คือการชักอาวุธปืนอันหนึ่งนี่นะฮะสังเกตให้ดีนะ
ตำรวจเมืองไทยเนี่ยกว่าจะชักอาวุธปืนมาป้องกัน
หรือว่าจะยิงใครสักคนเนี่ย ใช้เวลานานนะ

อเมริกาเนี่ยถ้าจับปุ๊บเนี่ยคุณยึบยิบยิบยิบคืออะไรก็ยิงเลยนะ
แต่เมืองไทยเนี่ยตำรวจเมืองไทยเนี่ยกว่าจะชักปืนได้เนี่ยโอ้โห
เขาต้องใช้วิจารณญาณมากเลยนะยิงออกไปเนี่ยมันหมายถึงชีวิต
คุณเนี่ยเป็นคนเรียนอาวุธปืนมาไปซ้อมมา ลงคนรู้ไปทั้งทั้งบางเลยนะ
เพราะฉะนั้นคุณใช้เป็นคุณต้องระมัดระวังปืนเลย
เพราะฉะนั้นการที่คุณเอาปืนมาเนี่ยคุณเอามาเพื่ออะไรเหรอ
การที่คุณเอาปืนมายิงคนอื่นเนี่ย มันก็ผิดแล้ว เพราะว่าปืนเนี่ยเขาไม่ให้พกพานะเขาอยู่ที่บ้านนะ อันนี้โดนข้อหาพา

และอย่างหนึ่งที่เกิดเหตุมันอยู่นอกบ้านนะ
คุณเอาปืนมานอกบ้านนี่คุณก็โดนแล้ว
เพราะฉะนั้นปืนเนี่ยเขาไม่ให้พกพานะครับ

ถ้าไม่ได้แต่งชุดตำรวจเนี่ยคุณก็พกพาไม่ได้นะ
ตำรวจที่เหน็บปืนเนี่ยไปเนี่ยผิดหมดนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาอ้างว่าป้องกันไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าเขาไม่มีอะไร แล้วคุณต้องเห็นนะว่า
น้องเบสเนี่ยเอาอะไรมาเอามีดมา
หรือว่าเอาปืนมาหรือเอาวัตถุอะไรที่จะทำร้ายคุณเนี่ย
คุณถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นการชักปืนมันสำคัญมากไง
คุณต้องแน่ใจแล้วว่าตัวของเบสเนี่ยเขามีอาวุธเช่นเดียวกับคุณ
ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นคุณแม่อยู่ที่ไหนคะ
เลี้ยงหลานอยู่อยู่หน้าหน้าโรงหมู

ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ
ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมได้ยินเสียงคนแบบชงเช้งชงเช้งใช่ไหมคะแม่จ๋า
ไม่รู้เรื่องก็ห่วงไปเลี้ยงหลานตรงนู้นก็ห่วงเบสนะ
ห่วงเบสเขา ว่าเขากลับกลับจากวินหรือยังอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาโทรไปไปหารับโทรศัพท์ก็ไม่เป็น
แล้วพี่ชายก็ออกไปซื้อน้ำแข็งบอกเออน่ะใครโทรมาหามึงอะ
บอกเบสโดนยิงตายแล้ว
พี่ชายก็ออกมาร้องไห้ใครยิงน้องกูใครยิงน้องกู
เอาลูกมาคนแล้วก็มาตามหลังบอกไปส่งป้าหน่อยสิ
ป้าใจขาดตายแล้วบอกคนแถวนั้นน่ะเด็กมาส่งให้ จ้ะ
ไม่เห็นใจไม่เห็นอกเห็นใจเลยตอนตาย
แต่คนแถวนั้นเขาบอกว่านายอยู่ตรงหน้าบ้านแล้ว
แต่เขาปิดบังว่ายังไม่ตายก็นั่งร้องไห้

แม่ตอนที่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้น คือ คืออย่างนี้นะคะอย่างที่ถามพี่สาวคือว่า
ตัวเบสกับตัวคนยิงอะไม่เคยมีปัญหากันเองเป็นแค่สองบ้าน

หมากัดหมาขึ้นบ้านทั้งห้าหน
ทีนี้เราเคยเห็นไหมคะแม่หรือว่าพี่สาวหรือแซงเคยเห็นไหมว่า
บ้านนี้คนนี้เคยถือปืนออกมาหรือพยายามบอกคนอื่น

เคยทำปืนลั่นเข้าบ้านเคยไปแจ้งความด้วยใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะใช่ เข้า

เคยด้วย แจ้งความไว้ด้วย กับเพื่อนเบสเหมือนกัน
คือเรื่องปืนกับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไง
เดี๋ยวแล้วตอนนั้นเดี๋ยวนะปืนลั่นคือลั่นเข้าบ้าน

ไม่รู้ลั่นลั่นยังไงลั่นหรือเจตนาอะไรเราไม่รู้บอกว่าปืนลั่น

เข้าไปในบ้านเลยค่ะโดนตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ
เฉียดหัว เบส เอยเอิญเอิญเฉียดหัวเอิญ เฉียดหัว เฉียดหัว

วันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสามสี่โมงเย็นครับ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือถ้ามันมีประวัติแบบนี้ใช่ไหมคะคือเรื่องของการสู้คดีเฉพาะคดีเนี่ยมันมีแน่
แต่เรื่องประวัติที่มันผ่านมาความบาดหมางเคยวิวาดกันมีคดีกันแม้กระทั่งประวัติเรื่องปืนนะคะก็อาจจะมีผลต่อการสู้คดีแน่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งก็จะกินเวลาพอสมควรถ้าเราจะลากนับตั้งแต่ว่าเอ๊ะลักษณะการลักษณะการลงมาจากรถถอยรถเอ๊ะจังหวะมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูยาวเลยนะคะแล้วก็ระหว่างนี้เราจะพูดคุยกันทีนี้ขอกลับมาประเด็นเรื่องนั้นก่อนว่าตกลงนอกเหนือจากเรื่องหมากัดคนเนี่ยมันมีเรื่องอะไรนะปืนลั่น ใช้ใช่ค่ะ คำว่าปืนลั่นถูกไหมคะอะปืนลั่นแล้วก็มีเป็นคดีแจ้งความไว้เลย
แจ้งค่ะอยู่ท่าเรือค่ะ ประมาณสองปีได้ไหมสองสามปีเกินใช่ป่ะ เกิดนานยังคะพี่อ้อย ซึ่งซึ่งตอนซึ่งตอนนั้นก็มีคดีอื่นกันอยู่แล้วไหมคะ ตอนนั้นยังคิดว่ายังครับ แล้วแล้วตอนนั้นเริ่มหมังหมังกันยังคะ
ยังค่ะนอกจากมีหมาหมาตอนตอนที่หมากัดนะคะ ใช่ค่ะ อ่าซึ่งหลังจากนั้นใช่ไหม อ้าวแล้ว แล้วแล้วเดี๋ยวนะคะปืนลั่นเหตุมันเกิดยังไงใครจะเล่าได้บ้าง
ผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านวันนั้นผมนอนอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ ผมก็ได้ยินเสียงปืน มันทะลุมาประมาณสามสี่โมงเย็นนี่แหละวันนั้นพ่อผมก็นอนอยู่ตอนที่พ่อผมอยู่ทะลุลงมาผมก็งงว่าใครยิงอะไร
แล้วมันทะลุมาห้องพี่ชายผมก่อนแล้วมาทะลุห้องป้าแล้วก็มาเข้าตู้เสื้อผ้าห้องป้าอีกทีหนึ่ง ครับแล้วพี่ผมกำลังเดินอยู่พอดีเลยเขาว่าตกใจ
ตั้งคำถามไม่ถูกเดี๋ยวแล้วยังไงเขาอธิบายว่าไงคือเขาก็เขาก็อยู่ตรงตรงนั้นเพื่อจะบอกว่ากระสุนเขาเองเหรอคะ เขาเขาบ้าน
บ้านเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับมันเป็นกำแพงกั้นครับแต่บ้านเขาเป็นบ้านสองชั้น ครับผม
แล้วเขาเล่าว่าอะไรคะตอนนั้น
วันนั้นผมไม่ได้ไปสอนอด้วยต้องถามคนที่ไปแจ้งความเพราะผมไม่ได้ไปด้วย
เจาะหน้าอย่างนี้แล้วเขายิงออกไปแบบไม่ไม่ตั้งใจยิงหน้าคือแบบยิงขู่หรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเพราะว่ามันเกิดจากบ้านอีกหลังนึงไงเพราะว่าผมก็ไม่เห็น
ก็คือสรุปได้ว่าคือมันเกิดในบ้านเขาเอง

ว่าคนนี้มีปืนยิงปืนเป็น

คือรู้จากเฟซบุ๊คเขาหรือรู้ยังไง ก่อนหน้านี้
ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้กับเพื่อนเบสใช่ไหมครับ

เขาเอาปืนมาเจาะหน้าแล้วก็ยิงขู่ลงพื้น

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพใหญ่ก็ได้นะจะได้ดูพร้อมกันนะคะ
คือที่คุณผู้ชมเห็นเป็นดวงไฟใหญ่
ก็คือไฟท้ายรถใช่ไหมคะ
คือตรงถนนตรงกลางที่มันเป็นที่คนกำลังเดินผ่าน
นั่นคือถนนของชุมชนมันก็แคบแหละนะใช่ไหมคะ
ทีนี้ประตูบ้านของคนที่ยิงคนก่อเหตุเนี่ย
คือด้านซ้ายมุมจอล่างนะคะ
ที่เราเห็นเปิดไว้เป็นซี่ว่าง
อันนี้คือรถคันที่ว่าที่แวบไฟอยู่เนี่ย
มันจะข้ามถนนซอยเพื่อที่จะเข้าบ้านเขา
แต่ตรงนั้นมันเหมือนมันเหมือนเป็นประตูเหมือนกันนะพี่อ้อย

คือว่าอันนี้คือประตูเหล็กบ้านเขาค่ะ
ตรงนั้นเขาเขาคาอยู่เนี่ยที่มันเป็นประตูด้วยไหมที่เขาคา
นั่นคือตู้โทรศัพท์ค่ะตรงนั้นน่ะตู้

ชุมชนพวก เดิน ผ่านไป ผ่านมา ใช่ค่ะ มันเป็นสองชุมชนครับ
เพราะฉะนั้นถนนในซอยไม่ว่าจะเป็นตรงไหนของชุมชนมันจะค่อนข้างแคบ

ตรงที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์จอดเยอะจริงเป็นเป็นถนนใช่ไหม
คิดว่าเป็นถนนครับเพราะว่าเขาก็ต้องสัญจรไปมากันทุกวัน

หลวงพ่อหน้าบ้านเขาหรอกเป็นของ ท่าเรือ ทีนี้
ที่เราเห็นเนี่ยนะคะนี่คือกำลังจะถอยเพื่อที่จะเข้ามุมซ้ายก็คือบ้านเขา

ที่เราเห็นเมื่อกี้มีคนไปขยับรถอยู่

แต่ก็คือนั่นแหละขยับแล้วใช่ไหมคะ
และอาจจะมากึกกักตรงก่อนเข้าบ้านอีกนิดหน่อย

ไหมคะตามลูกศรชีก็คือคนก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวก็ลงมาจากรถ
ใช่ไหมคะตอนนั้นแซ้งอยู่ไหนลูก
เล่นโทรศัพท์อยู่ด้านหน้าของเบ้นถ้ามุมขวาสุด
ที่ชี้ว่าเบสกับแซงก็อยู่ขวามือไปอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่ครับแต่ผมนั่งตรงข้ามครับผมเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นที่นั่งกดอยู่
แล้วเพื่อนก็มาคุยด้วยนั่นแหละครับ ใกล้ๆกับเบสนะครับ อ่า
คือตอนที่ถอยอันนี้เนี่ยพอเขาจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย โทษนะคะคือมีมีตะโกนแบบ

ใช่ครับแล้วเขาก็มาพูดอีกรอบหนึ่ง เขาพูดแล้วเขาก็มองหน้าเบส
จังหวะนี้ลงมาอันนี้คือติดอะไรติดมอเตอร์ไซค์อีกเหรอ
เปล่าครับเขาก็เดินมาแล้วเขาก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้เฮียแม่งไม่มีน้ำใจเลย

ตรงนั้นมีนอกจากกลุ่มเบสที่อยู่ตรงสีเขียวแล้วเนี่ยนะ
มีใครอีกไหมตรงมุมสีเขียวมุมเดียวกับเบสนอกจากเบสกับแซงอะ

ไม่มีครับ นั่งกันอยู่ประมาณ
แล้วทางฝากทางฝากที่เป็นสีแดงอะค่ะทางฝากที่เป็นสีแดงไปมีคนอยู่เยอะไหม
น่าคิดว่าเยอะอยู่ครับเพราะเป็นวัยรุ่นก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละครับ
เอางี้นะถ้าเราดูรูปแค่นี้นะถ้าเขาจะให้คนช่วยขยับต้องเป็นซีกทางนู้นนะ

ไม่ใช่ซีกทางเขียวนะต้องเป็นซีกทางแดงไปทางนู้นถูกเปล่า
เพราะว่าตอนแรกตอนถอยแวบไฟมันมีอยู่คันหนึ่ง

แล้วก็ไอ้ที่ตรงแถวสีเหลืองตอนนี้เนี่ยนะคะ

เขาลงมาคุยกันแบบว่าเอาพี่จะเอาไงคือแบบ
ทำไมเบสลุกไปหาเขาเรียกเขาเรียกหรือยังไง
ก็คือว่าเบสคือเขาด้วยความที่คล่องใจคือว่า
พี่พูดด่าใครแล้วพี่มองหน้าผมทำไม
ครับผม ก็เลยมาคุยกัน ก็เลยเหมือน อืม

ก็บอกว่ารถก็มันก็ไม่ได้จอดขวางตรงนี้
แล้วมาบอกว่าไม่มีน้ำใจ

มีเด็กอ่อนด้วย ไม่รู้
พอจะจำได้ไหมแซงเห็นอะไรแล้วแซงนึกออก

เบสก็บอกว่าผมว่านับถือพี่ตลอด
แหละแต่คือด้วยคำพูดของเขาไง คำพูดว่า
ทิ้งทวนนะที่ผมจำได้นะทิ้งทวนคือว่า
มึงอะเซฟหน้ามึงไว้ดีเถอะและเซฟชีวิตมึงไว้ดีๆด้วย

แล้วเบสก็เลยหันมาพูดที่ว่า
ถ้าทำทำให้ผมให้ตายแล้วผมไม่ตายพี่ก็ตายประมาณนี้
คือจังหวะนี้จังหวะนี้นี่คือร้อนแล้วใช่ไหม
ครับผม คือแบบอารมณ์มันร้อนไม่ไม่ไม่ไหวกันแล้วทั้งคู่นะ
แล้วคือมันใกล้กันมากด้วยนะคะมันค่อนข้างใกล้
ทีนี้เราเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันเรื่อยนะคะ
คือจังหวะนั้นเนี่ยตอนนั้นพี่อ้อยมายัง
กำลังมาแล้วค่ะ หนูมาห้าม ผมก็เดินมาห้าม
ผมเดินมาผมก็ผลักน้องเข้าบ้าน
จังหวะที่เถียง คือคนก็เริ่มรู้แล้วว่ามีเรื่อง
ใช่เริ่มทยอยกันมาแล้วแบบ
ผมก็เล่นโทรศัพท์แล้วผมก็ผลักเขาเข้าบ้าน
เขาก็จะเข้าบ้านแล้วเขาก็เดินมาเห็นว่าหยิบปืนมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม

ปืนมายิงเลย มี เรื่อง เด็กตั้งเยอะ ตั้งแยะดูดิ

เขาก็เดินเขาเดินกลับไปที่มุมรถก่อนแล้วก็กลับขึ้นมาอีก คือ
กล้องนี้เนี่ยมันจะถูกใช้ในคดีแน่ใช่ไหมคะ

หรือว่า เอามาจากไหนเราไม่รู้เพราะว่าเขาเดินกลับไปที่มุมซ้ายรถเห็นนะฮะ
เมื่อกี้เห็นฮะมุมซ้ายลด ซึ่งไอ้นี้ไม่เป็นไรหรอกครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธปืนยิงใครนะครับ
เพราะว่าอาวุธปืนเนี่ย และคือเนี่ยคุณคุณปืนเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ในบ้านนะอยู่นอกบ้านนะ
อยู่นอกบ้านนี่แสดงว่าการพกพาอาวุธปืนของคุณเนี่ยมันเป็นการผิดกฎหมายแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปืนเนี่ยเป็นอาวุธร้ายแรงเนี่ยคุณก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
และใช้วิทยายานและคุณใช้ปืนเป็นด้วยนะ
การยิงแต่ละครั้งเนี่ยต้องยิงอย่างมีเหตุและมีผลนะครับ
เพราะว่ายิงออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นมันตายได้นะ
ตอนพอยิงเสร็จเนี่ยเราได้ยินเขาพูดอะไรไหมคะแซ้งหรือพี่อ้อยได้ยินเขา
ผมผมช็อกใช่ไหมผมเห็นน้องล้มลงไปต่อหน้าผมก็เลยตั้งสติ
ขึ้นไปหยิบกุญแจรถเพื่อที่พาน้องไปโรงพยาบาล
ผมก็เลยอุ้มร่างเบสเนี่ย

ขึ้นมาผมอุ้มคือแบบเขาหนักมากใช่ไหม

เขาโดนยิงเข้ามาผมก็อุ้มอุ้มขึ้นมาขึ้นไปท้ายรถ
แล้วเพื่อนของหลานเขาก็ซ้อนไปอีกคนนึงสามคน

พี่ขออนุญาตสะดวกให้ดูแผลไหมคะ สะดวกครับ
อนุญาตนะขออนุญาตนะ คือจริงเราเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บใช่ไหมคะโดนยิงด้วย
จังหวะที่เราโดนยิงเนี่ยคือมันยังไงทำไมถึงโดนด้วยอีกคนอะ
เพราะอยู่ด้านหลังครับจังหวะที่เขายิงเข้าท้อง
แล้วลูกกระสุนทะลุตัวเบสมาถึงผม ครับผม
แขวนหลวงพ่ออะไร ไม่ได้แขวนพระครับ ใช่ครับ ไม่ เดี๋ยวนะทะลุจากเบส มาที่คุณเหรอไม่ไม่ได้แขวนพระเหรอ
คือมันไม่เข้าใช่ไหมคะแต่เหมือนกับมันมันคงช้ำอะใช่ไหมมันกระแทกแรง ใช่มันกระแทกแรงครับ
จังหวะนั้นก็รู้สึกตัวก็เจ็บอยู่จุกก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นสะเก็ดแต่จริงมันเป็นหัวกระสุนนี่แหละทะลุมาเลย
เข้าลึกไหมคะ มันก็ไม่ลึกครับชนแล้วมันก็ใช่ครับ ตกลงไปเลย
แสดงว่าหนังเหนียวมากนะ ครับผม แต่ว่า นี่รอดมาได้นี่ถือว่าสุดยอดนะนี่ก็
นี่ก็จุดตายเหมือนกันนะครับจุดนี้ถ้าตามนี้ก็คือจุดตายเลย
คืออย่างอย่างแซงเนี่ยแซงจะเป็นพยานคนสำคัญใช่ไหมคะ
คือตกอยู่ในผู้เสียหายด้วยแล้วก็เป็นพยานคนสำคัญ
แต่ทีนี้ในการสู้คดีอย่างที่เราเห็นคนเยอะ
ไม่ได้แปลว่าทุกคดีที่เราเห็นคนอยู่ร่วมในเหตุแล้วจะเป็นพยานในคดี
คำถามคือว่าถ้าถ้าไม่ได้มีพยานเลยนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าบรรยากาศนะ
ตอนนั้นเป็นยังไงนะเพราะคนรู้จักใกล้ชิดกันหมดเนี่ยนะคะ
ใช้แค่ภาพเหตุที่เกิด ไม่พอครับ
คือผมไม่อยากให้เป็นคดีเหมือนพ่อโดดตึกใช่ไหมฮะ
คือตอนที่เราผมเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติมันต้องผิดปกติ
แต่ว่าเราไม่สามารถพูดได้ว่ามันผิดปกติตรงไหนใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นที่เขาถูกกระทำเนี่ยครอบครัวนี้เนี่ย
เราในฐานะที่เป็นทนายมานานเนี่ยเรามองดูแล้วเนี่ย
มันน่าจะเป็นอย่างที่เขามาขอความเป็นธรรมหรือขอความช่วยเหลือกับเราจริง
ใช่ไหมฮะเราจึงได้เข้ามาช่วยเหลือและอย่างหนึ่งเนี่ย
การเป็นพยานในศาลนี่นะครับ เวลานานเข้าเนี่ยตามพยานยากมากนะครับ
เวลาณถึงเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครอยากเข้ามาเป็นพยาน
แล้วบางทีถ้าเป็นพยานแล้วเนี่ยพอเกิดมีการประกันตัวได้หรือได้
มันจะมีการเทคนิคที่จะทำให้พยานเนี่ยเกิดความกลัวช่วยเหลือในการเบิกความ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา มีทนายในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
โดยไป กำกับดูแลช่วยเหลือนะฮะให้มันอยู่ในร่องในรอย

ตั้งแต่ตอนสอบเนี่ยมันจะเป็นผลดีและเป็นขวัญกำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียหายนะครับ
ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถึงเขาจะมีฐานะที่ยากจน นะครับไม่มีปัญญาจ้าง
แต่เขาเนี่ย เมื่ออยู่ในสังคมแล้วเนี่ยเขาควรได้รับความเป็นธรรม
ในเมื่อความเป็นธรรมนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย ก็อยากที่จะกระทำ
เพราะว่าน้องเบสเนี่ยฟังที่เล่ามาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาก็รักมาก
แล้วเขาเป็นคนที่มีความกระตันยูแล้วก็เอาให้แม่ทุกวัน
ตอนนี้แม่ก็ป่วยนะครับตาก็มองไม่ค่อยเห็นเป็นเบาหวาน
เป็นโรคหัวใจเป็นความดันสารพัดเนี่ยซึ่งเราในฐานะที่ เป็นทนาย
อย่างผู้มีวิชาชีพเนี่ยเมื่อเขามาขอความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยครับ
แต่ไอ้ลึกๆเนี่ยว่า บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ มันไม่ธรรมดา
คุณแม่ค่ะ น้องเนี่ยยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดกำลังจะบวช จริงๆตั้งใจจะบวชเมื่อไหร่คะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเก็บเงินสักหน่อยนึงเขาจะบวช แล้วบอกเออบวชสิลูก
แม่ได้เกาะชายพระเหลืองได้ด้วยแล้วแม่ขออยู่อีกห้าหกปีแม่ตายไม่ไปว่าหรอก
หนูจะมาตายก่อนแม่ได้ไงแม่น่ะตายวันใดคืนตอนไหนก็ไม่รู้
หนูว่าตายตอนหลังแม่ แล้วเขาวันนั้นน่ะก็เข้างาน
เขาติดต่องะ โรงงานอันนี้เขาว่าเอารูปถ่ายเนี่ยทุบใบไอ้กับขี่เนี่ย
เอาไปเอาไปสมัครงานได้แล้วแต่ก็ยังไม่เรียก

เอ๊ะเป็นหลังไงเบสทำไม โยนรูปให้ เหมือนดูต่างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่แม่เล่าในข่าวคือก็ยังไม่ได้ทันได้
ไม่ทันลาแล้วก็ไม่ทันได้เห็นกัน
โอ้โหไม่ได้เห็นอกเห็นใจเลยตอนที่ตายเนี่ย
เวลาเห็นว่า เห็นเขาอยากกินอะไร
เนี่ยแล้วคืออะไร
เขาอยากคือทำให้เขากิน ทำให้
เข้าใจค่ะ อืมเอางี้คุณแม่แต่อย่างน้อยก็สบายใจว่า

สู้กันแล้วเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวว่ากัน

แล้วเดี๋ยวเราไปสู้กันต่อในในชั้นศาล
นะคะ ช่วย ขอบคุณค่ะ
แต่ผมก็บวชอุทิศส่วนกุศลไปให้เขานะครับ
เพราะว่า ไปที่ดอยสะเก็ดเนี่ยผมก็ไปเจริญกรรมฐาน ค่ะ
แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยผมก็เอ่ยชื่อเขาด้วย
ก็แบ่งบุญให้เขาด้วยนะฮะก็

ค่ะส่วนคดีเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวตามกันต่อนะแม่จ๋า

ไม่โรงพยาบาล ตอนที่รับศพมาตาเขาลืม
แล้วก็คนแถวบ้านบอกว่าพี่บาทไปรูปรูปลงดิ
แม่บอกว่าเบสไม่ต้องห่วงแม่นะลูกนะ

ถ้าเกิดฉันได้ฉันได้ครับเขามี
ถ้ามีจริงขอให้เกิดลูกแม่ทุกชาติทุกชาติ

ให้กำลังใจแม่ต่อก่อนนะเดี๋ยวยังต้องสู้คดีกันต่อนะ

ค่ะ เขาอยากกินอะไรนะเขาก็ทำให้เขากิน

เอางี้แม่จ๋าเดี๋ยวขออนุญาตกลับขออภัยกลับขออภัย
เดี๋ยวขออนุญาตหลังรายการเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะนะคะ